ที่เมื่อวานนี้คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ทวิตข้อความ แปดโมงห้าสิบห้า นาทีช่วงเช้าตามเวลาบ้านเรา
บอกว่าขอเลื่อนเดินทางกลับไทยจากวันที่สิบ

หมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับ
คนก็เป็นห่วงว่าสุขภาพท่านเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เดินทางไปไหนคงยังไม่ได้หรือเปล่า
ในช่วงเวลาแบบนี้ต้องอยู่ใกล้หมอหรือเปล่าไง
ปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาทันทีครับ
เมื่อสื่อภาษาอังกฤษในกัมพูชาพนมเป็นโพสต์
เขามีการเผยแพร่ข่าวและมีภาพเหล่านี้เกิดขึ้น
ลองดูภาพเลยครับ ภาพที่คุณทักษิณไปสวมกอด
กับสมเด็จฮุนเซนฮะ คุณทักษิณชินวัตร
และคุณยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ของประเทศไทยทั้งสองคนทำเซอร์ไพรส์
เดินทางไปที่กรุงพนมเป็นเมืองหลวงของกัมพูชา
ไปร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดปีที่ เจ็ดสิบ
ของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
นี่ฮะบรรยากาศชื่นมื้นมีรอยยิ้ม
มีการปรบไม้ปรบมือร้องเพลงอวยพร Happy Birthday
วันคล้ายวันเกิดสมเด็จฮุนเซนคือ ห้า สิงหาคมครับ
เอ้าเมื่อวานเองนี่นะ เมื่อวานคุณทักษิณเพิ่งจะทวิตตอนช่วงเช้า
บอกว่าคงต้องเลื่อนกลับไทยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปหาคุณหมอ
เพราะคุณหมอนัดตรวจสุขภาพค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะเดินทางไกลไหวหรือเปล่าไง
ห่วงสุขภาพแต่ว่าอ้าวมากัมพูชาเหรอเนี่ย
อุ้ยมีภาพแบบนี้ด้วยนะคะเป็นภาพเหมือนภาพครอบครัวนะคะ เนี่ยครับ
ก็หลากหลายคนเลยครับตามที่เห็นครับ
ในขณะที่สื่อท้องถิ่นกัมพูชานั้นลงภาพคุณทักษิณและก็น้องสาวก็คือคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
นะครับบอกว่าคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้พักค้างคืนที่บ้านเป็นเวลา
คืนด้วยก็คือเดินทางมาวันที่ห้า
ค้างหนึ่งคืนและเช้าที่ผ่านมาคือเช้าวันนี้หกสิงหาคม
ทานข้าวเช้าด้วยกัน ตื่นมาทานข้าวเช้าด้วยกัน อืม
ก่อนที่คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์นั้นจะเดินทางออกจากกัมพูชา
นี่คือภาพคลิปที่ มีการอวยพรวันคล้ายวันเกิด ค่ะ
ก่อนจะมีการตัดเค้กนะฮะ นี่ฮะ ค่ะ อันนี้มาเป็นคลิปวิดีโอเลยนะ
ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าคุณทักษิณอยู่ตรงนั้นคุณยิ่งลักษณ์อยู่ทางฝั่งของขวามือนะคะ
นี่ฮะบรรยากาศชื่นมื้นมากแล้วบางภาพก็จะเห็นเหมือนกับคุณทักษิณ
เขาเอาของฝากของขวัญมามอบให้ด้วยนะ ของเป็นแบรนด์แบรนด์หรูฝรั่งเศสราคาแพงเลย อืมค่ะ
ค่ะ นี่ครับ อะ ก็เดี๋ยวรอติดตามครับ อีกไม่เกินสองสัปดาห์จะแจ้งให้ชัดเจนอีกครั้งว่าจะกลับไทยเมื่อ
ไหร่จะเลื่อนอีกไหมไม่รู้รอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรทิศทางการเมืองไทย
อย่างที่บอกเราเจอสองอย่างตอนนี้สองลอลิง เลื่อนกับล่ม แล้วเนี่ยคุณเห็นภาพแบบนี้ได้
ฉันนึกถึงใครรู้ไหม กลัวคุณวิโรจน์จะลุกขึ้นมาแล้วร้องว้ายอย่างนี้ อีกอะ ใช่ ใครฮะเหมือนตอนที่เห็นองค์ประชุมสวแหละครับ คุณวิโรจน์ก็บอกแล้วเขาเขายังเขาไม่ได้ใช้ระบบนั่นเลยไม่ได้เติมเงินให้สามร้อยเลยไม่ได้สามารถจะกลับไทยได้เขาก็แซวหยอกกันไปอ้าวนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่อ่า ใกล้ๆบ้านเราเองนะ กัมพูชา นะครับ อ๋อ อืม อืม อะก็ อืมอืม อืม ใช่แน่นอนคนก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะ